ไปข่าวต่อไปเลยดีกว่า คุณผู้ชม ค่ะ อ้าวคุณ
ศิลปินค่ะเข้ามาไทยรัฐทีวีของเรานะคะ

รวมไปถึงมาฝากผลงานกันแบบรัวเลยนั่นเองนะคะ

ปีนี้สามค่ายเนี่ยเขาบอกว่ามีเพลงใหม่โดนมาฝากกันด้วย
รวมไปถึงคอนเสิร์ตใหญ่อีกเพียบค่ะ
บอกว่ากลับไปคืนดีกับพี่โบลิ่งหรือยัง
ลิ่งนางสาวไทยแล้วก็เป็นดาราด้วยนะคะ
ตอนนี้ที่เพิ่งเลิกกันไปยังไงดี

มี return มีอะไรอย่างนี้ไหมหรืออะไรอย่างนี้
มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็

เหมือนได้เต็มที่กับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ทั้งคู่นะครับ

ก็ต่างคนก็ต่างมีงานที่ต้องรับผิดชอบนะคะ
ส่งกำลังใจให้กันแบบนี้ก็ดีกว่านะคะ